โลกโซเชียลพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง

เมื่อสักครู่นี้เป็นความเห็นทางวิชาการ

แต่ทีนี้ทางประชาชนในโลกออนไลน์

แล้วก็ทางหลวงปู่พุทธอิสระด้วยเหมือนกัน
มาดูจุดยืนของวัดพระธรรมกายกันก่อนเลยนะคะ
สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ระบุถึงจุดยืนของทางวัด

แต่ว่าอาการอาภาษณ์นั้นหนักมากจริง
หลอดเลือดดำอุดตันที่ขาซ้าย

เพื่อประคับประคองอาการตลอดเวลานะคะ

ไม่มีนโยบายใช้พลังมวลชน
ต่อต้านกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
ของหลวงปู่พุทธอิสระกันบ้าง

ยึดรูปแบบของพระธรรมวินัย

ในเรื่องของพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดด้วย
นอกจากนี้ก็ยังมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหา

แล้วก็ไม่สนับสนุนวัดพระธรรมกาย

เป็นจำนวนมากนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่เรียกร้องอยากให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาด
เพื่อรักษาเอาไว้ซึ่งกฎหมายที่เป็นข้อบังคับค่ะ